ขยับไปปัตตานีหน่อยตอนนี้เราทราบกันว่าปัตตานีเนี่ยน้ำท่วมใช่ไหมคะ
แต่ชาวเน็ตบอกว่าถ้าท่วมแล้วใสน่าเที่ยวขนาดนี้
ท่วมก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งลดเพราะผมเนี่ยจะไปถ่ายรูปด้วย
คุณดูสินี่เรื่องจริงหรือโจ๊ก

เออแต่คนในพื้นที่บอกว่าช่วยถามฉันหน่อยไหม

คือภาพตัดต่อเอาจริงเราเห็นแล้วก็รู้แหละนะว่ามันคือภาพตัดต่อนะคะ
แต่ว่าคือมันก็เป็นมุมหนึ่งที่ทำให้หลายคนเขาก็ยิ้มได้ไง
เห็นภาพนี้นะ เยียวยาความรู้สึก

เพจเฟซบุ๊คแลใต้โพสต์ภาพนี้แหละค่ะ

แต่ว่าน้ำมันกลายเป็นสีฟ้าสดใสสวยงามแบบนี้นะคะ
น้ำใสไหลกระเซ็นเห็นตัวปลาแบบนี้ค่ะ

ภาพนี้จะบอกว่าได้รับความสนใจอย่างมากล้นหลามเลยค่ะหลายคนที่เข้ามา
เลือกให้ดูความจริงที่นี่
บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ภาพจริงมันเป็นภาพตัดต่อ ความจริงกับสิ่งที่ฝันกับภาพเมื่อครู่เนี่ยมันคือคนละเรื่องกันเลยนะ ความจริงสิเนี่ย

อยากให้คนที่เห็นภาพแล้วก็ยิ้มได้นะคะ
เพราะว่าเรื่องของน้ำรถเนี่ยมันก็มันไม่ใช่ว่าอาศัยโชคช่วยอย่างเดียวไงคุณนึกออกไหม
มันต้องดูเรื่องของสภาพอากาศดูเรื่องของน้ำทะเลดูเรื่องของปัจจัยต่างด้วยนะคะ
ชาวเน็ตหลายคนที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมบอกว่า
ภาพจริงมันเป็นแบบนี้นะคะที่เราเผชิญกันอยู่
ไม่ได้สดใสเหมือนภาพที่แต่งเลยแม้แต่นิด
ไม่ว่าน้ำจะเป็นสีไหนก็แล้วแต่สิ่งที่ชาวปัตตานีอยากได้ก็คือ
อยากให้น้ำมันหดไป อยากให้น้ำมันหมดไปนะคะถูกต้อง
แล้วก็อยากให้สถานการณ์กลับมาปกติโดยเร็วนะคะ
เพราะก็ไม่มีใครอยู่กับอยากอยู่กับสถานการณ์น้ำท่วม
เห็นไหมภาพเมื่อวานที่เรานำเสนอไปที่นอนน้ำท่วมหมดเลยใช่ลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องอยู่นะ
มันกลับมาใช้ไม่ได้แล้วด้วยไง
เอาใจช่วยนะครับพี่น้องทางภาคใต้ให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้นะฮะ